ทีนี้คุณผู้ชมมาดูเรื่องดราม่าพระมหาสมปองอีกแล้วค่ะ
คือย้อนกลับไปห้าตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
พระมหาสมปองกับพระมหาสมพงศ์เนี่ยท่านกิจนิมนต์
คุณบูมหมูกระทะเนี่ยกิจนิมนต์เชิญนิมนต์ไปที่ไปที่ร้านนะคะ
เปิดร้านหมูกระทะแล้วปรากฏว่าท่านไปฉันหมูกระทะ
คำถามตัวโตคือพระฉันหมูกระทะได้ไหม
พระฉันหมูกระทะได้ไหมนะคะ
ได้ไหมอะ นี่ท่านออกมาตอบคำถามนะคะว่าได้
คุณผู้ชมลองดูประเด็นนี้หน่อยนะคะพระมหาสมปอง
ตาลปุตโตกับพระมหาสมพงศ์แห่งวัดสร้อยทองนะคะ

เทยกระทะของคุณยุทธภูมิแก้วเข้มหรือว่าคุณบูมหมูกระทะนะคะ
ภารกิจคือไปเจิมร้านให้ตั้งแต่ห้าตุลาคมที่ผ่านมา
ระหว่างมีการพูดคุยพระมหาสมปองก็พูดถึงประเด็นที่หลายคนสงสัยว่า
สรุปแล้ว พระสงฆ์สามารถฉันหมูกระทะได้หรือไม่
พระมหาสมปองนี่ปุจฉาแบบนี้พระมหาสมปองก็ต้องวิสัชนา
ตอบคำถามค่ะบอกว่า พระมีข้อห้ามชัดเจนว่าห้ามปรุงสุกทานเอง
แต่ถ้าหากว่ามีคนปรุงสุกให้ก็สามารถฉันได้
อย่างหมูกระทะ สามารถฉันได้หรือไม่นั้น
ตอบชัดเจนว่าสามารถฉันได้เพราะโยมมาปรุงสุกให้
พระเลือกไม่ได้ฉันได้ทุกอย่างญาติโยมถวายอะไรมาพระก็ฉันได้
ความหมายของเราก็คือทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย
ถวายอะไรมาก็ฉันไปตามนั้นนั่นเองนะคะ
นี่คุณบูมมาย่างให้ไง
แต่พระไม่สามารถจะปิ้งพริกหมูเองได้

ชัดเจนว่าพระไม่สามารถปรุงสุกเองได้
คือทำอาหารเองได้แต่นี่คุณบูมเห็นไหมมาปิ้งให้อะ
เท่ากับว่าคำถามว่าพระฉันหมูกระทะได้ไหม